ศึกแก๊งสาวอาชีวะตบสนั่นห้าลุมสอง

ก็ผู้หญิงมาห้าคนนะครับ
ไอ้น้องสองคนนี้สถาบันเดียวกันนะ
ใครสอนให้น้องทำน้องเขาแบบนี้
ปากดีไอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องดิปากดีมึงปากดีปากดี
อีกทีไหม ปากดีอีกทีไหม

คุยกันดีสิลูกทำไมทำอย่างนั้น

เรื่องอะไรอะพี่เบิร์ตต้องตีต้องตบกันเบอร์เนี้ย
เขาบอกอ้างว่านินทารับหลัง

จากวิทยาลัยแห่งหนึ่งรุมทำร้ายนักศึกษาผู้หญิงสองคน
สถาบันเดียวกันคุณผู้ชมทั้งเตะทั้งตบกระชากผม
จับหัวโขกพื้นใครสอนลูก
สอนลูกให้ทำคนอื่นแบบนี้
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับที่ลานจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะครับ

ทีมข่าวไปคุยกับนักศึกษาผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีหนึ่งในผู้เสียหาย

ก็เลยเปลี่ยนมาคุยกันที่ลานจอดรถ
นินทาพวกเธอรับหลังแล้วเมื่อกลุ่มผู้ก่อเหตุมาถึง
ก็ใช้กำลังรุมทำร้ายทันทีจนให้เธอกับเพื่อนเจ็บที่ไหนบ้าง
เจ็บที่หน้ากับตามลำตัวครับลองฟังเธอหน่อย
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดค่ะ แต่ว่าฝั่งที่หนูมีประเด็นเป็นพี่
คนนั้นก็คือไม่ฟังหนูเลย อืมก็คือไม่ไม่รับฟังเหตุผลเรา ใช่ค่ะ แบบหาว่าหนูพูดอย่างเดียวเลย ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวที่ใช้เท้าเตะล่ะ อันนั้นไม่ได้มีประเด็นกับหนูค่ะ ไม่ไม่แบบ ไม่สนิทชิดเชื้ออะไร กันเลย ใช่ค่ะ แบบ คือเขาที่เขาหาว่าหนูปากดีก็คือเขาอะตอนที่เขาหนูตอนที่หนูโทรไปบอกว่างั้นเคลียร์กันแบบโทรเคลียร์กันอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาด่าหนูหนูก็บอกว่าพี่พูดกับหนูดีๆได้ไหมหนูก็ อันนั้นอันนั้นก็คืออันนั้นก็คือมาด้วย
นะมึงอย่ามาปากดีเขาพูดอย่างนี้ค่ะ หลังเกิดเห
คน เจ็บก็ คือน้อง ผู้หญิงคนนี้กับเพื่อน ที่โดนนะนะจมูก อักเสบเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็เลือดออกข้างใน
ก็ไปแจ้งความแล้วที่สพเมืองกาญจนบุรีครับ
ขณะ ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุ โพสต์ ข้อความเยาะเย้ยใน เฟซบุ๊ก เพื่อนอีกคนก็หัวโนค่ะ เพราะว่าหัวมัน โคกกับ

แล้วครูบอกจะกลับมาทำร้ายอีกนะ
เอออยากปากแตกอีกอะขอได้เปล่า
นี่นี่นะฮะ
ส่วนเพื่อนของเธอที่ถูกทำร้ายตอนนี้
พ่อแม่เขากลัวไม่ปลอดภัยรับกลับไปอยู่บ้านแล้วครับดูสิฮะ
ดูข่าวนี้แล้วก็การศึกษาสำคัญพอกับการสั่งสอนเลยนะ
คือผู้ชายก็ไม่เอาแต่เป็นผู้หญิงยิ่งไม่ดีลูก
ทำแบบนี้นะฮะแล้วดูดิเขาล้มแล้วไปเตะเตะเข้าหน้าเตะเข้าหัวเขา
เดี๋ยวเวลาเขาเป็นอะไรขึ้นมาหนักเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเสียอนาคตจะเสียประวัติ
แล้วพ่อแม่นี่แหละพ่อแม่นี่แหละต้องรับผิดชอบเอา
นะครับไม่เอาลูกสาวไม่เอา